ถ้าเช้านี้จะมีข่าวแปลกข่าวหนึ่ง

แม่กิ๊กเนี่ยสูญเสียลูกไปแล้วห้าคน

แต่ว่าลูกห้าคนนี้เสียตอนอายุเท่ากันคือ

สิบหกวันเสียตอนอายุเท่ากันหมดเลย

มันเกี่ยวกับสุขภาพเด็กหรือยังไง
นั่นน่ะสิคุณผู้ชมจะมีเรื่องเหนือธรรมชาติหรือเปล่า

แม่กิ๊กชื่อจริงคือนางสาวสุดใจขวัญสำราญ
อายุสามสิบสี่ปีนี่เพิ่งจะสูญเสียน้องพรีม

ครอบครัวเนี่ยนำร่างน้องพรีมมาจัดงานศพ
ที่วัดศรีมงคลอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
แม่กิ๊กเล่าย้อนเล่าย้อนความสูญเสียว่าเริ่มแรกสุดเลยนะ

มีลูกชายคนแรกแต่ว่าลูกคนนั้นเนี่ยอายุสิบหกวันก็เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุ

ก่อนหน้าที่ลูกจะเสียชีวิตได้สาม ได้สามวันเนี่ย
แม่กิ๊กฝันเห็นแม่เท่าใส่ชุดโบราณหาบเงินหาบทองเข้ามาแล้วบอกว่า
ขอแลกกับลูกชายของเธอนะ แล้วลูกก็เสียชีวิตเลยครับ อุ้ย เออ
ไม่นานนักเธอท้องลูกชายคนที่สองฝันเหมือนเดิมเลย แม่เฒ่าคนเดิม ค่ะ
มาขอเอาเงินเอาทองมาขอแลกกับชีวิตลูกชายเธอ
แล้วก็เสียชีวิตตอนสิบโมงเช้า ลูกคนที่สองก็อายุได้สิบหกวัน
หลังจากนั้นลูกชายคนที่สามคนที่สี่ ไม่ต่างกับสองคนแรกเลยคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
เป็นลูกชายเหมือนกันด้วยนะคนที่สามคนที่สี่เนี่ย
อายุได้สิบหกวันเสียชีวิตตอนสิบโมงเช้าเหมือนกัน
แล้วมาคนที่ห้าครับ ลูกสาวอันนี้เป็นลูกสาวแล้วนะ ค่ะ
กิ๊กท้องลูกสาวคนที่ห้ามีคนบอกให้ยกไปเป็นลูกคนอื่นดีกว่า
เป็นการแก้เคล็ดไงพี่น้ำแข็ง ลูกสาวรอดชีวิตมาได้
ตอนนี้โตมาเจ็ดขวบแล้ว เธอเลิกกับสามีคนแรก
มาอยู่กับสามีคนปัจจุบันชื่อว่าคุณคำพันธ์อายุสามสิบสองปีครับ
แม่กิ๊กก็ตั้งท้องอีกคนนึงคราวนี้เป็นลูกชายแล้ว
เอาละฝันเห็นแม่เท่าอีกแล้ว โอ้ โอ้ยพอวันที่สิบ หกน้องจะเป็นยังไงบ้าง
น้องจะรอดไหม เข้าอีรอบเดิมเลย แม่กิ๊กเนี่ยไปขอความช่วยเหลือ
จากหมอปลาให้ทำพิธีให้ครับ ลูกชายคนนี้มีชีวิตอยู่จนตอนนี้สามขวบแล้วนะ
ร่างกาย แข็งแรงดี นึกว่าจะจบไปแล้วนึกว่าจะพ้นอาถรรพ์ในชีวิตเธอไปแล้ว อืม ค่ะ
ยังเรื่องราวน่าเศร้ายังไม่จบครับเพราะว่าลูกสาวน้องพรีมคนล่าสุด
ลืมตาดูโลกได้อันนี้ ยี่สิบ เก้าวัน เกือบ เดือนละ ปรากฏไปเสียชีวิต ตอนตีสามของวันจันทร์ที่ผ่านมาสี่กันยายนแค่นี้ค่ะ แคบ แคบ อ๋อ นู่นค่ะ
ก็คือเมื่อวานเนี่ย โดยก่อนหน้านั้นก่อนหน้าที่น้องพรีมลูกสาวคนล่าสุดของแม่กิ๊กจะเสียชีวิตได้สามวันเนี่ย
แม่กิ๊กฝันเห็นแม่เฒ่าคนเดิมมาอีกแล้วอะคุณผู้ชมฮะเอาแก้วแหวนเงินทองมายืนหน้าบ้านบอกว่าขอแลกกับชีวิตลูกแม่ กิ๊กได้ไหมมัน สบายอะดิ
พอเธอฝันปุ๊บเธอโทรหาหมอปลาคนดีคนเดิมขอให้ทำพิธีให้หน่อยหมอปลา
แล้วทำไมหมอปลาไม่ได้มาทำให้เหรอลูกคนนี้ถึงเสียชีวิตอะ
ติดธุระพอ ดี ไม่ทันได้มาช่วยเหลือครับ น้องพรีมก็เลยจากไป แล้วแม่ของ คุณกิ๊กเนี่ย เห็นนกแสกนะเอาละนกแสกบินมาวนเวียนเกาะต้นไม้แถวบ้านอีก ไล่แล้วไปไปไม่ ไปครับ โอ้โ ฮ อืมเออ
น้องพรีมสุดท้ายก็เลยเสียชีวิต ทางแพทย์ชันสูตรไม่พบสาเหตุการเสียชีวิต แต่ ระบุสาเหตุว่าสำลักนมครับ แปลกเนาะ ค่ะ
นอนคราวนี้ประมาณเกือบตีสาม มีเสียงคนมาเรียกอยู่หน้าบ้านเป็นเสียงคนแก่เป็นผู้หญิงแต่ก็ไม่ก็เปิดก็เลยเปิดประตูออกมาไม่ได้ขานเขากลัวลูกเล็กร้องก็เลยเดินออกมาจากห้องตัวเองที่นอนเปิดประตูออกมาก็เอาไฟส่องไปหน้าบ้านก็ไม่มีคนอ่าพอไม่มีคนคุณแม่ก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำพอไปเข้าห้องน้ำเสร็จกลับมา มายกแขนลูก

จนลูกคนที่ห้าและลูกคนที่หกของแม่กิ๊กเนี่ยโตมาได้ปกติมีชีวิตรอด จนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคุณกิ๊กก็โทรมาหาแม่ปลาอีกบอกว่าหมอปลาหมอปลา หนูฝันเห็นแม่เฒ่าคนเดิมอีกแล้วอะหมอปลาก็เลยถามคุณกิ๊กไปว่าแล้วตอนนี้น้องพรีมอายุเท่าไหร่ พอรู้ว่าเกือบครบเดือนแล้วนะ ก็เค่ะ อา อา โอ้ ลยชะล่าใจเพราะ ว่าลูกสี่คนแรกอายุได้

รอด รอดสองคือคนที่ ห้า กับคนที่ หก
ใช่ โตมาแล้วแต่ว่าคนล่าสุดคือ
น้องพรีมเนี่ยจากไปในวัย

นอกจากอยากจะได้คำตอบจากหมอปลาแล้ว

ของน้องพรีมนี่หมอบอกว่าสำลักนมค่ะ